มีลูกบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวประเวทในกรุงเทพนี่แหละนะ
เขาถ่ายคลิปของคุณลุงที่เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
เอามาลงในสังคมออนไลน์บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหว
ค่ะนะพฤติกรรมหลายอย่างโดยเฉพาะการถือดาบ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ไอ้บ้าบอแตก ป้ายที่ติดไว้เนี่ย คุณลบหลู่ผมมากคือคุณนะ คุณนี่เป็นคนที่
ทำให้แตกแยกที่สุด ลบหลู่สั่งการ

อธิบายผมเลย อืม อยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว อ่า
มีอะไรคุยนะคุณมีอะไรปัญหาข้องใจผม

อย่าเอาไม้ไปชี้เขาอย่างนั้นสิ ทำไม

คุณไม่เกี่ยว เอาไม้มาฉีกคน

เพื่ออะไร บุคคลคนนี้ไม่ต้องคุยมากแล้วแค่จบ ไอ้ต้น มึงไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่ามึงนี่เป็นคนที่ไม่ใช่คนไทยแล้วแล้วเราถือไปเพื่ออะไร อย่าอย่ามาใช้มึง กูจะใช้เพราะกูคนไทยโบราณ
นี่ค่ะคือไม้ไม้ที่แกถือเนี่ย
แล้วไปทิ้มอกเขาเนี่ยนี่คือดาบนะฮะ

มีภรรยาของคนที่ถูกเอาไม้จิ้มใส่อกเข้าไปด้วย

นี่เป็นเหตุการณ์ สิบเก้า เมษายนนะครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวประเวทกรุงเทพนะครับ
คุณลุงคนนี้อายุหกสิบเอ็ดปีชื่อลุงจำรัฐ
เราได้คุยด้วยแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
คือบ้านแกอยู่แถวพื้นที่ด้านหน้า
แล้วชอบวันดีคืนดีก็เอากระป๋อง
เอามาตั้งกลางสนามย่าส่วนกลางของหมู่บ้านจุดไฟ
อันนี้ก็มีเดี๋ยวค่อยดูคลิปไปเลยนะฮะ
จุดไฟก็มีลูกสาวของแกเนี่ยต้องมาไล่ดับไฟเก็บกระป๋อง

พื้นที่แถวนี้สนามย่าส่วนกลางเนี่ยแกก็เอาโป้งเอาป้ายมาติด
เป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัวของแก
อะไรประมาณแบบเนี้ยใครมาเอาป้ายบอก
นี่ช่วงลูกต้องมาดับไฟนะฮะแกก็มาจุดอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งอยู่แถวเนี้ย

คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
เราไปได้ภาพมาหลายอย่างที่ฝั่งลูกบ้านคนอื่นเขา

นะครับเราไปที่หมู่บ้านแห่งนี้นะ

พฤติกรรมของเพื่อนบ้านคุณลุงคนนี้อยู่ซอยเดียวกันแต่คนละแยก
แต่มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญและความหวาดกลัว
ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ส่วนกลางมันพื้นที่ส่วนกลาง
ปลูกผักสวนครัวอะไรของแกก็พื้นที่ส่วนกลาง
วันดีคืนดีเอาไม้มาวางกับเก้าอี้ปิดเส้นทางของเขาก็มี
จุดไฟในสนามย่าก็มีมันเสี่ยงไปหมด
เปลวไฟบางทีมันลอยไปถึงบ้านคนอื่นบ้านเธออยู่ใกล้ด้วยมีลูกเล็กด้วย
ที่มาของคลิปที่ท่านดูนะฮะตอนแรกเนี่ยเมื่อวานนี้
เธอบอกว่าเธอเห็นลุงคนนี้เอาป้ายลักษณะปลูกผักสวนครัว
แขวนไว้บนต้นไม้ส่วนกลางมีพวงมาลัยดาวเรืองไปห้อยด้วย
เธอก็ไปแจ้งนิติเนี่ยบอกนิติบอกอะไรเนี่ย นิติก็มาเก็บไป
พอแกมาเห็นว่าป้ายหายเท่านั้นแหละแกเดินมาโวยวายที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน
มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองห้อยอยู่ทั้งสองข้างของป้าย
เราเห็นเราไม่โอเคแล้วมันคือที่ส่วนกลางมันคือที่ส่วนรวม
ควรเอาป้ายอะไรมาตั้งแบบนี้แฟนก็เลยเดินไปแจ้งนิติค่ะ
สักพักนึงลุงแกออกมาดูไม่เห็นป้ายตัวเองแล้ว
แกก็เข้าบ้านไปแล้วเดินออกมาพร้อมมีดดาบสองอันถือไว้สองมือ
ชักค่ะถือไว้สองมือแล้วก็เดินด้วยแบบเดินไปที่นิติเลย
เขาจะเปิดเพลงเสียงดังมากเสียงดังมากแล้วเพลงที่เขาเปิดจะเป็นเพลงบันเลงในงานศพบ้าง
หรือเพลงอื่นอื่นบ้างซึ่งอันนี้เป็นใครก็ไม่โอเคหรอกค่ะ
ถ้าเปิดได้ยินเพลงงานศพทุกวันเราซื้อบ้านตรงนี้บ้านหลังมุมแล้วติดสนามย่า
ศนียภาพแรกที่เราเห็นตอนซื้อบ้านหลังนี้คือต้นไม้ต้นเดียวที่โครงการปลูก
ที่เหลือนั่นคือลุงปู่หมดเลยค่ะที่ผ่านมาเขาอาจจะแค่สร้างความรำคาญ
แต่ตอนนี้ซายมองว่าเขาเป็นบุคคลอันตรายกับการที่เขาถือ
อยากให้ตำรวจทำอะไรสักอย่างด้วย

แต่ตำรวจกลับไม่รับอะไรเลย
เธอบอกว่าเธอก็พยายามไปแจ้งความ

แต่เธอบอกเนี่ยดาบไม่ชักแต่เอามาทิ้มอกสามีเธอเนี่ย
ต้องรอให้เกิดอันตรายก่อนเหรอต้องให้ไฟไหม้ก่อนเหรออะไรอย่างเงี้ยหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับเรานะครับ

นิติบุคคลของหมู่บ้านเราไปคุยด้วย

แกจะเป็นคนดีคนน่ารักมาก

โดยเฉพาะของต่างที่แกเอามาวาง
เอาไว้ในพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน

โอ้โหฉุนเฉียวขึ้นมาทีเดียว
ไปเก็บแล้วก็เอามาซ่อนไว้

เมาแล้วก็เราไปทำอะไรเขา
ก็คือแบบว่าเราไปเก็บของของเขาที่เขาเอามาวางเนี่ย

สิ่งที่เขาเอาไปวางคือถูกก็สวย
บางทีมันเป็นพื้นที่ส่วนกลางซึ่งมันไม่ใช่
ปกติแกเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีคนหนึ่ง
ก็คนละครึ่งทางค่ะเพราะว่าทั้งสองต้องต้องเย็นลงต้องต้อง
ก็คือต้องต้องนัดคุยกับลูกสาวเขาว่าจะให้เวลาเขากิน
ก็คือให้เขาอยู่แต่ในบ้านไม่ไม่เอาของมาวางไว้เกะกะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ช่วงที่เวลาเขากินก็คือช่วงแบบนี้คือลูกสาวเขาก็ไม่อยู่

จะกินเหล้าเย็นค่ำแล้วมีปัญหา
คือแต่ว่าคนที่เขาเอาคลิปมาร้องเรียนเนี่ยเขาบอกว่านิติบอก

ตำรวจบอกเขายังไม่ได้ทำร้ายใคร

ไฟยังไม่ไหม้เอามีดไปทิ้มอก
แต่มันยังไม่ได้แทงแล้วใครจะรับประกัน
อนาคตท่านผู้ชมครับวันนี้

ลุงบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง
นะคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าเอาวันนั้นก่อนจุดไฟที่เห็นกระป๋องจุดไฟส่วนกลางหมู่บ้าน
ตรงสนามย่าเนี่ยก็ยุงมันเยอะ

แล้วที่ชาวบ้านบอกลุงอะไรเนี่ยมาปลูกต้นมงต้นไม้เอาป้ายปลูกผักอะไรมาวางเอาไว้หน้าหมู่บ้านเนี่ย
ลุงพาเดินไปดูเลยนะครับบอกอะพื้นที่ส่วนกลางก็จริงอะ
แต่ที่ลุงปลูกเนี่ยมันผักสวนครัวนะ

รอกันอีกสักเดือนสองเดือนได้ไหมล่ะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน

เดี๋ยวผักมันโตเนี่ยผักกินได้นะ
แล้วเพื่อนบ้านจะรู้ว่ามันมีประโยชน์

จะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ครับ แต่การทำประโยชน์เพื่อชุมชนเนี่ย
ไม่ให้เกิดผลประโยชน์ขึ้นน่ะทำไมเราไม่มีสิทธิ์ทำ
ดูต้นไม้ปลูกดิ

อยู่เนี่ยผมบอกว่านี่แหละเศรษฐกิจพอเพียง
คิดให้เป็น อ่านให้ออก
อุปกรณ์ที่มีอยู่ คุณมาใช้ประโยชน์ให้
ได้ ไม่ใช่คุณสารสทิ้ง
ทิ้งนี่กำลังงอกงาม อีกประมาณอีกสองเดือน มาดูกันจะได้กินกินผลไหม เก็บ
กินไหม ว่าอันนี้มันคืออะไร ที่เราก็สร้างให้ชุมชน ไม่ใช่มีสนาม

ไกลคุณคิดว่าไกลแบบไหน

คุณคิดลักษณะดิที่เขาวางจุดอะ

ที่จริงผมจะเผาทางนู้นแต่เมื่อคืนผมนั่งดึก
ผมก็เลยเผาตรงนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้

นี่เหตุผลของคุณลุงเขานะฮะคุณลุงก็เอาดาบมาให้ดูด้วยบอกผมไม่เคยจะชักออกจากฝักเลยนะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็เลยเชิญไปหมดนะฮะสอนอประเวศเชิญเจ้าของคลิปที่เป็นผู้เสียหาย
เชิญลุงจำหลัดนะครับนิติบุคคลของหมู่บ้านด้วยให้ไปคุยกันนะครับ
นิติบุคคลบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะจัดการเรื่องพื้นที่ส่วนกลางให้ใหม่นะ
คือลุงจะปลูกผักจะติดป้ายที่ต้นไม้อะไรที่ลุงปลูกเนี่ย
มันต้องไม่ใช่สนามย่าส่วนกลาง
ลุงบอกจะปลูกไว้ทำไมแค่ย่าปลูกผักให้ชุมชนกิน
แต่มันก็ต้องไปถามชุมชนเขาด้วยเพราะว่าเขาเป็นนิติส่วนกลาง

ใช่ไหมเนี่ยลุงก็อะก็ได้นะครับ
แล้วรับปากว่าจะลดระดับเสียงเสียงพรงเสียงเพลงที่เปิดเวลากินเหล้าที่บ้านเนี่ย

แต่เจ้าของคลิปบอกว่าต้องขอลงบันทึกประจำวันแล้วก็แจ้งความนะครับ
กรณีที่ลุงเนี่ยแม้ดาบจะไม่ได้ชักออกจากฝัก
แต่เอาดาบเนี่ยไปจิ้มไปทิ้มหน้าอกสามีเขา
เขาบอกเขาไม่ไหวเขากลัวเขาหวาดกลัวนะฮะ
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดนะครับ
ก็คงต้องพิจารณาแจ้งข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธมีดของลุงนะครับ
แล้วข้อหาข่มขู่คุกคามด้วย เรื่องที่ลุงเนี่ยไปดำเนินการนะฮะ
ส่วนเรื่องที่ว่าจุดไฟในถังน้ำมันในถังกระป๋องอะ
ตรงนี้จะเข้าข่ายเรื่องจะไปวางพงวางเพลิงอะไรหรือเปล่าเนี่ย